น้อยแต่มากเหรอ รู้ น้อยแต่มาก
เคยรู้จักแต่น้อยแล้วก็น้อยน้อยไปเลย
แต่กรณีนี้นะคะเขาเป็นผู้โชคดีที่ซื้อหวังแค่ถูกหลักน้อย
แต่ว่าเขาถูกตั้งสองร้อยสี่สิบห้าใบ
คูณแล้วนี่มันครึ่งล้านเลยนะคะคุณผู้ชม

ไปค่ะไปหาผู้โชคดีที่ว่าถูกน้อยแต่มาก
ไปที่นี่ร้านขายของเก่าในตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปถึงค่ะไปเจอคุณปัญญาพิษพันธ์ค่ะ
เป็นผู้ที่ถูกลอตเตอรี่

แต่เขาไม่ถูกใบสองใบจ้า
เขาถูกนี่ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้าใบ

ถูกเลขท้ายสองตัวแต่พี่เขาซื้อมาเป็นชุดเป็นปึกแบบนี้
นับรวมแล้วตั้งสองร้อยสี่สิบห้าใบ
ตอนนี้คุณผู้ชมคงกำลังนั่งคิดคำนวณอยู่ว่าถูกกี่บาทใช่ไหม
คุณชนะคิดมาให้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะคุณชนะก็อยากจะเป็นผู้ที่ถูกน้อยแต่มาก
เพราะว่าถูกน้อยแต่น้อยมาตลอด

จะไม่ได้แต่ก็เลย คุณชนะทำการคิดคำนวณ

ลงทุนไปใบละแปดสิบบาท

พี่ท่านนี้จะซื้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท
แต่หลังจากที่ประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลออกมาแล้ว
พบว่าพี่เขาถูกเลขท้ายสองตัว
จำนวนสองร้อยสี่สิบห้าใบ

พี่จะได้รับเงินไปทั้งหมด สี่แสนเก้าหมื่น บาทบาทบาท
โอ้โหคงจะอารมณ์ดีเนอะ

พี่เขาบอกว่าเนี่ยนะ
มันก็เป็นเพราะบุญที่ทำมา
แล้วก็ต้องบอกว่าเลขห้าแปดที่ซื้อเนี่ยนะ

เป็นสิ่งเป็นเลขที่ชื่นชอบ

ซื้อมาเลยนะคะเพราะปกติเนี่ยจะเป็นคนซื้อประจำอยู่แล้วลงทุนกันต่อเนื่องทุกงวดอยู่แล้ว
อย่างงวดนี้ค่ะพี่ปัญญานะเขาก็ถูกเลข
เป็นรางวัลนะคะรางวัลที่สี่อีกสิบห้าใบได้เงินมากกว่า
ตายแล้วที่สุดเลยนะคะ
ซึ่งเพื่อนคุณปัญญาเขาก็มาเล่าให้ทีมงานของเราฟังบอกว่า
ถูกบ่อยนี่นะน่าจะเป็นเพราะผลบุญที่ทำมา
เห็นไหมคนทำดีย่อมได้ดีไปฟังเสียง
หน่อยดีกว่านะคะว่าเพื่อนผู้โชคดีเขา
บอกอย่างไรค่ะ
เขามีบุญมีบารมีมีเซนต์ในตัวเขาเอง

ดีใจกับน้องเขาด้วยและดีใจกับเพื่อนฝูงที่ถูกรางวัลใหญ่แบบนี้

ใบเนี่ยผมว่าน้อยคนที่จะถูก
โอ้โห ค่ะไม่ธรรมดาจริงนะถูกกันไปตั้งสี่แสนเก้าหมื่น
ถ้าหากลบเงินลงทุนไปเนี่ย
ก็เหลือตั้งสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยบาท
หักลบกลบหนี้กันไป เจ็ดหมื่นสี่ร้อยบาท แสน
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง
ต้องยอมรับว่าพี่เขาก็ใจใหญ่เหมือนกันนะ
ลงทุนซื้อตั้งสองร้อยสี่สิบห้าใบ

เพราะพี่เขาบอกว่าชอบเลขนี้เป็นส่วนตัวอยู่แล้ว

เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมันก็วนเวียนมาไง
คุณพี่ท่านนี้คงจะนับเงินจนเมื่อยมือ
ส่วนตัวผมก็เมื่อยเหมือนกัน

ใครบอกให้คุณถือ พอจะเอาลงมา
เขาบอกไม่ให้เอาลงบอกให้บังหน้าไว้

ถือไว้ไหม เผื่อบางคนไงเขาอยากรู้เนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่าซื้อสองร้อยสี่สิบห้าใบใช่ไหมใบละแปดสิบบาทเนี่ย
ก็จะซื้อลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยค่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทนะคะ
และถ้าเกิดว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ย สองพัน บาทใช่ไหม
ใบจะได้เงินทั้งหมดเนี่ย สี่แสนเก้าหมื่น บาท
แต่หักลบกับเนี่ยค่ะจำนวนเงินทุนที่เราซื้อไปแล้ว
อาจจะมีค่าธรรมนงธรรมเนียมอะไรหักมาอีกนิดหน่อย

แต่สำคัญคือพี่เขาบอกว่า

อย่าไปคิดว่าฉันทำแล้วฉันจะได้สิ่งอะไรตอบแทน
อย่าคิดว่าทำแล้วจะได้อะไรตอบแทน
เพราะฉะนั้นการที่คุณถือกระดานให้คุณผู้ชมดู
คุณก็ทำด้วยความตั้งใจว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นชัด

ถูกต้องเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์กันต่อ

เห็นสิเห็นเนี่ยเห็นแต่กระดานเนี่ยไม่เห็นหน้าผมเลย
อ้าวแล้วใครเขาอยากเห็นหน้าคุณไหม

คนที่เขาเป็นแฟนคลับผมดูผมเนี่ยนะ

ดูเราสามคนเนี่ยเอากระดานออก
ขอบคุณมากที่ช่วยถือนะ เอากระดานออก
กระจ่างก็เพราะคุณเลยคุณชนะ
มาเอากระดาษเอากระดานไปทีฮะขอร้องฮะเข้ามา